เชิญต่อที่หน้าจอทีวีนะฮะมีเหตุระทึกกลางดึกย่านฝั่งทนเจอคนโหดฮะ
ควงปืนยิงเพื่อนสี่นัดซ้อนยิงเพื่อนทำไมปมหนี้
เพื่อนเนี่ยมีเงินแต่ไม่ยอมใช้จ่ายหนี้ฮะไปไปมามาเจอว่าแอบกินดื่มทุกวี่ทุกวันครับ
เสียงและภาพอาจจะไม่คมชัดแต่เสียงปืนเนี่ยของจริงฮะ
ปืนจริงนี่คือหมู่บ้านรางไผ่ถนนบางบอนสามซอยแปดอันนี้คือย่านบางบอนกรุงเทพมหานคร
เห็นภาพแรกเนี่ยคือจะทะเลาะกันก่อนระหว่างมนูลยังไม่ต้องรู้จักใครนะ
มนูลเอมชาวนาอายุ สามสิบสี่ ปีกับโอ๊ตทวีทรัพย์ธารารมอายุ สามสิบ ปี
คนชักปืนที่ไฟแลบออกมาจากปากกระบอกคือโอ๊ตฮะคนยิงคือโอ๊ตรัวยิงมนูกลางวงเล่า
เขาตั้งวงฉลองกันในช่วงวันวันลอยกระทงครับไปมาโอ๊ตยิงเสร็จหลบหนีไป
มนูนเจอไปกี่นัดเจอไปสี่นัดซ้อนแขนซ้ายสองเอวซ้ายหนึ่งเอวขวาอีกหนึ่งสี่นัด

ปลอกกระสุนปืนก็เกลื่อนหน้าร้านขายของที่เขานั่งตั้งวงกินดื่มนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เวลาประมาณสามทุ่ม
และต่อมา โอ๊ตโอ๊ตคนยิงเหตุเกิดสามทุ่มนะ
เที่ยงคืนครึ่งโอ๊ตมามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
โดยเอาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ในการตรวจสอบด้วย
ปรากฏว่าอาวุธปืนที่ใช้มันเป็นปืนแบล็งกัน
รู้จักแบงค์กันไหมเวลาเราปล่อยนักวิ่งเข้าที่เตรียมตัวโป้ง
นี่แบงค์กันฮะอ้าวแล้วแบงค์กันทำไมยิงคนตาย
เป็นแบงค์กันดัดแปลงดังนั้นใช้แบงค์การดัดแปลง
แต่รอบนี้เข้าใจว่าจะโดนจุดที่ไม่ถึงกับสำคัญ
โอ๊ตยิงเขาทำไมโอ๊ตอ้างว่ามนูเนี่ยค้างค่าเช่าค้างค่าจ่ายงวดรถ
คือมนูนเอารถมาจำนำก็จะ มีกรอบระยะเวลาว่าต้องเอาเงินมาคืน ค่ะ
โอ๊ตจะได้คืนรถไปแต่หลังจากนั้นเนี่ย
ยังไม่ยอมเอาเงินมาจ่ายค่างวดสักทีนั่นเรื่องแรก
เรื่องที่สองก็คือมนูลติดค่าเช่าบ้านก็ยังไม่ยอมจ่ายอยู่ดีแต่
ด้วยความเจ็บแค้นฮะโอ๊ตก็เลยคือเขาไม่ได้เชิญนะ
วงนี้ไม่ได้เชิญโอ๊ตมาแต่โอ๊ตรู้ว่าเอ้ามีคนมาตั้งวงโก๊งกัน
มนูลลูกหนี้เรามันดันไปนั่งกินเหล้าอยู่วงนี้ด้วย
โอ๊ตเนี่ยด้วยความเจ็บแค้นฮะก็เลยรีบพุ่งมาหา
จากนั้นมาใช้อาวุธปืนจ่อยิงมนูสี่นัดซ้อนฮะฟังจากโอ๊ตก่อน
ค่ะ เคลียร์เรื่องกันใช่ไหม แล้วตกลงเรื่องยาหรือเปล่ากูถามมึงตรงๆเนี่ยแหละ ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แน่นอน อ่าแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องทวงค่าพูลวิลล่าด้วย อ่าใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แน่นอนครับ ไม่ใช่ แน่นอนครับผม ครับใช่เรื่องพูลวิลล่าครับ เรื่องก็มาเอารถไปจำด้วย เอารถมาจำผมด้วย ครับ ใช่ เอา รถมาจำผมด้วย แล้วก็อ่า แล้วก็ไม่ไม่จ่ายตังค์ เออมันก็เนี่ยมันกี่เรื่องมึงก็พูดมา ที เอารถมาจำมึงแล้ว ไง

ยืนยันนะว่ามนูมีปัญหาเรื่องของหนี้สินจริง
แต่ทางตำรวจบอกว่ามันทำแม่งทำแม่งเพราะอะไร
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า
เพราะทั้งโอ๊ตและมนูลเคยติดคุกคดียาเสพติดมาแล้ว
แต่เบื้องต้นเมื่อโอ๊ตพูดแบบนี้ก็รอสอบปากคำต่อไป
แต่เมื่อมีการใช้อาวุธปืนยิงแล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาฮะ
ใช้อาวุธปืนยิงอาวุธปืนครอบครองอาวุธปืนและยิงปืน
ในที่สาธารณะส่วนตอนนี้ให้มนูลเขาไปรักษาเนื้อรักษาตัวก่อน
เดี๋ยวกลับมาหายออกมาจะมีการสอบปากคำมนูนด้วยอีกทีหนึ่งครับ